คุณผู้ชมไปต่อดีกว่านะคะสำหรับงานลำลึกหนึ่งปี
การจากไปของคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะคะ
ก็คือเมื่อวานนี้เดินทางมาถึงคืนที่สองแล้วนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ศิลปินบอกเลยว่าคับข้างขึ้นโชว์ตบเท้ากันแบบเพียบเลยนะคะ

เชื่อกันแล้วก็นอนได้

เมื่อไรจะได้ไหม

ผู้ชาย

วยก็รักเอ้ยโอ้จะรัก

สละสละสละสังนี สละสละสละ
อุ้ยสนุก จลจนจลจนนี่
อ้าวจราจนจราจนนี่

ในบรรยากาศมันมีความแบบสนุกสนานคุณผู้ชม
เป็นยังไงคะนี่ขนาดคืนที่สองแล้วนะ
แฟนเพลงของคุณพ่อวัยพฤษเนี่ย
ยังคงเดินทางมาร่วมกันอย่างงานอย่างคาบข้างเลย

ไปไหว้ขอพรหุ่นพ่อวัยพฤษก่อนเลย
ซึ่งพอขอพรเสร็จปั๊บนะคุณผู้ชม
ขอตัวเลขต่อไปเลยแหม เลิศ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะภายในงานได้มีการจุดทูปที่มีตัวเลขด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราคุณสองคนช่วยจ้องนิดนึง
นี่ไงตาดีกันไปเป็นแถบเลยนะคะ
ตัวเลขชัดเจนขนาดนี้แล้วแต่ดวงใครก็ดูเอาเด้อ
ได้ตัวเลขที่ชื่นชอบแล้วค่ะก็ไปนั่งฟังเพลงกันต่อแบบชิลเลยก็แล้วกัน
เหล่าศิลปินที่ผลัดเปลี่ยนกันคือมอบความสุขนะคะ

เมื่อคืนนี้ค่ะก็มีทั้งลูกทุ่งสาวสายแดน

ศิลปินจากค่ายเพลงทีวีมิวสิกค่ะแล้วก็ทีมงานสามดาว
ที่มามอบความสุขและก็สนุกให้กับแฟนเพลงนะคะ
นอกจากจะมีศิลปินมามอบความสุขทางเสียงเพลงแล้ว

ตลกคณะยิ้มสยามค่ะยังมาปล่อยมุกฮา
เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนเพลงที่มาร่วมงานได้อีกด้วยนะคะ
โดยลูกทุ่งสาวคุณหลิวอาจารยาตัวจี๊ดของเราเลย
เล่าถึงความเมตตาของคุณพ่อวัยพฤษ
ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับให้กับสื่อนะคะ

แล้วก็หลายคนได้ชื่นชมผลงานของคุณพ่อ
เวลาเจอคุณพ่อตามงานคอนเสิร์ตต่างค่ะ
คุณพ่อก็จะคอยสอนนะคะคอยแนะนำ
ในเรื่องของการร้องเพลงให้คุณหลิวตลอดเลย
ซึ่งหลิวรักแล้วก็เคารพท่านอย่างมากค่ะ

ซึ่งเป็นอาจารย์ในเรื่องของการร้องเพลงให้กับหลิวค่ะ
ก็ให้ได้มีนะคะมีความรู้เรื่องการร้องเพลงนี่แหละ
แล้วก็มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้

ต้องตา

คุณพ่อก็จะแบบเป็นคนที่มีความเมตตามากเลย
แล้วก็ให้คำแนะนำอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เพลงของคุณพ่อก็จะคงอยู่แบบนี้ตลอดไป

จะจัดขึ้นค่ะเก้าวันเก้าคืน
โดยคืนนี้นะคะจะเป็นคืนที่๓
ก็จะเป็นคิวของคุณหญิงทิติการ
คุณกาญจนามาสิริดำรงวงทองค่ะแล้วก็ตลกคณะวันดรีมค่ะ
ที่มาร่วมมอบความสุขให้แก่แฟนเพลงในคืนนี้ด้วยนะคะ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นคุณผู้ชมค่ะก็สามารถไปติดตามกันได้เนาะ
แถวสุพรรณบุรีนี่เองนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
ศิลปินดังทั้งนั้นเลยนะดิฉันเนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่กาญจนามาซิรินะฟังตั้งแต่เด็กเลย

สอนหนูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคย